ท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้ที่พระนครศรีอยุธยามีเหตุการณ์ที่น่าเศร้าเกิดขึ้นในครอบครัวครอบครัวหนึ่งนะฮะ

คือลูกชายเนี่ยติดยาบ้าติดยาเสพติดแต่ก็มีเมียชอบทำร้ายเมีย
พ่อก็พยายามห้ามอยู่ตลอดนะครับหลายครั้งหลายหนเวลาลูกชายอารวาสก็มีปัญหากับพ่ออยู่เรื่อย
เมื่อวานนี้หนักถึงขั้นที่พ่อทนไม่ไหว ยิงลูกชายไปสี่นัด แต่ว่าลูกชายเนี่ยซึ่งอายุยี่สิบสี่นะฮะฝ่ายลูกเนี่ยบาดเจ็บสาหัสอยู่
หลังจากนั้นพ่อก็บอกให้คนให้เพื่อนบ้านโทรบอกเมียบอกแม่ล่ะ บอกเออไปดูลูกที่โรงพยาบาลด้วยนะ
แล้วก็ตัดสินใจ ใช้ปืนกระบอกที่ยิงลูกชายไปสี่นัดนั่นแหละ
นัดเดียวเสียชีวิตอยู่ที่บ้านเลยฮะ
บ้านก็อยู่ที่พระนครศรียุธยา
ตอนนี้ยังสาหัสอยู่นะฮะอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ

ก็มาดูเห็นว่าในแชมป์ถูกพ่อยิงเจ็บสาหัส

ฝ่ายพ่อเนี่ยยังถือปืนอยู่ตอนนั้นแล้วก็บอกเพื่อนบ้านบอกว่าให้เอาลูกไปส่งโรงพยาบาลให้หน่อย
ส่วนตัวเขาไม่ไป คือไอ้ที่ไม่ไปเนี่ยยิงตัวตาย
ผมอุ้มมันไปส่งขึ้นท้ายรถแล้วผมก็ขับไป โรงพยาบาล เขาบอกให้ผมไปเขาไม่ไปเขานึกไม่ไป
แสดงว่าเขาไม่ได้ยิงตอนที่เราเอาเอาคนเจ็บไปส่งไม่ได้ยิงตอนนั้น ยังครับ

แล้วคนเจ็บเป็นอะไรโดนตรงไหนไหมที่เห็น
เลือดมันท่วมตัวผมก็ไม่ได้เปิดดูเหมือนกันนะครับ

ผมเห็นเลือดผมก็นั่นแหละมัน
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นช่วงค่ำเมื่อวานนี้นะครับ
ศพของนายสมนึกเนี่ยถูกส่งไปโรงพยาบาลไปชนะสูตรนะครับ
วันนี้ญาติไปรับศพกลับมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้าน

วันนี้คุณสุชาดาสุริคงผู้สื่อข่าว
ท่านผู้ชมครับ โอ้โหคุณสุชาดานะผู้สื่อข่าวของเราบอกว่า

พื้นที่ในการรดน้ำศพ มีแมวดำตัวหนึ่งฮะ
มันพยายามจะปีนข้ามศพ อืมนี่ไงตัวนี้ใช่ไหม
เนี่ยบนฐานรองศพเนี่ยที่เขาวางศพเนี่ยจะรดน้ำศพเนี่ย
มันป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนแล้วตามความเชื่อเขาบอกว่า
ถ้าแมวดำกระโดดข้ามศพเนี่ย มันจะมีความเฮียนอะไรพวกนี้เกิดขึ้น
ก็ต้องคอยไล่กันคอยห้ามกัน แต่ตอนคอยไล่คอยห้ามแมวดำตัวนี้ฮะ
คือผู้ตายเนี่ยเขามีลูกสองคนคนโตเป็นลูกสาวนะ
แต่ลูกสาวเนี่ยพิการทางสมองค่ะลูกสาวตะโกนบอกว่ายังไงรู้ไหม
เนี่ยคุณสุชาดาเห็นเลยแบบหูยขนลุก ลูกสาวตะโกนบอกว่า
อย่าไปไล่แมวนะ แมวมันกำลังจะไปหาพ่อ โอ้โหเนี่ยฮะ
แล้วลูกก็เดินไปบอกว่าจะขอนั่งอยู่ข้างพ่อ ทั้งๆที่ตอนนั้นพ่อ เป็นศพวางอยู่บนฐานรองศพ
เตรียมรดน้ำศพเนี่ยฮะ ก็จะชาปนกิจศพวันอาทิตย์ที่สิบห้าธันวาคมนะครับ
ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับคุณสุชาดาสิริคง
ได้คุยกับผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ก็คือนางสาววันนรี
เป็นภรรยาของนายอิทธิศักดิ์ฝ่ายลูกชายที่ถูกพ่อยิงจนบาดเจ็บสาหัสในตอนนี้
ซึ่งก็คือลูกสะพ้ายของคนตาย นางสาววรรณรีบอกว่าก่อนเกิดเหตุตอนนั้น
สามีก็คือในแชมป์กำลังนั่งกินข้าวอยู่แล้วก็เรียกเธอให้ไปกินด้วย
แต่เธอไม่หิว ทีนี้ก็เลยมีปากเสียงกันเพราะว่าสามีโมโห
จนเธอต้องยอมไม่หิวก็ต้องยอมไปลุกไปตักข้าวมากินด้วย
ขณะกำลังเดินไปตักข้าวสามีเครื่องจานข้าวใส่
จนจานข้าวแตกระจายเต็มพื้นไปหมดแล้วมากระชากตัวเธอเพื่อจะดึงไปตบตีในห้อง
นายสมนึก ผู้ตายก็คือพ่อของสามีเนี่ยเห็นเหตุการณ์เข้ามาห้าม
บอกกับ ในแชมป์ว่าอย่าไปทำอะไรลูกสะพ้าย แต่ในแชมป์บอกว่า
เรื่องของเขาพ่ออย่ามายุ่งนะฮะซึ่งนางสาววรรณลีบอกว่า
พ่อสามีก็พยายามกันเธอแต่ว่าสามีเนี่ยไม่ยอม
เดินไปหยิบกล่องนมในตู้เย็นมาเครื่องใส่พ่อ
พ่อสามีก็เลยพูดว่านี่กล้าเครื่องใส่พ่อเหรอจะไม่ฟังกันเลยใช่ไหม
แล้วก็เดินไปหยิบปืนที่แขวนไว้ที่ข้างฝาบ้านยิงใส่สามีของเธอ
ซึ่งก็คือลูกชายของเขาแหละสี่นัด โดนไปสามนัดฮะอีกนัดนึงเนี่ย
ไม่โดนนะครับแล้วสามีของเธอก็เดินเซ ล้มไปกองกับพื้น
เพื่อนบ้านได้ยินเสียงเพื่อนบ้านก็มาไงที่เพื่อนบ้านเล่าให้เราฟังเมื่อสักครู่
เพื่อนบ้านก็นำตัวสามีเธอส่งโรงพยาบาลส่วนพ่อสามีเนี่ย
ก่อนจะยิงตัวตายนะ โทรไปหา เมียก่อน โทรไปหาเมียตัวเองก็คือแม่ของคนเจ็บเนี่ย
โทรไปบอกว่าพี่ยิงลูกแชมป์แล้วนะ ไปดูมันที่โรงพยาบาลด้วย
ปลายสายเนี่ยฝ่ายภรรยาเขาก็ถามว่า คงจะถามอะไรสักอย่างอะ
ฝ่ายลูกสะพ้ายบอกอะเอาเป็นว่าพ่อสามีเนี่ยบอกว่าพอแล้วพอแล้ว
ต้องพูดแล้ววางสายเถอะ แล้วก็ตัดสายทิ้งแล้วใช้ปืนกระบอกนั้น
ยิงตัดคั่วหัวใจตัวเองหนึ่งนัด เสียชีวิตนะฮะ ส่วนในแชมป์นะครับ
ถูกพ่อยิงสี่นัดนะครับมีนัดแรกเนี่ยยิงเข้าไปเนี่ยทะลุคอ
นัดที่สองโดนไปที่มือข้างขวานัดที่สามเข้าที่ช่วงอกด้านซ้าย
ส่วนนัดที่สี่ไม่โดนฮะ ไม่รู้ว่าหลบทันหรือว่าจังหวะเซล้มอะไรยังไงพอดี
ที่สี่เลยไม่โดนนะครับตอนนี้ยังบาดเจ็บสาหัสอยู่
นางสาววรรณรีบอกว่าคบหากับนายแชมป์มาสี่ปีมีลูกชายด้วยกันสี่คนนะครับ
แต่ว่าในแชมป์ติดยาบ้าอย่างหนัก ถึงขั้นหยุดเสพไม่ได้อะ อืม
ยาบ้าเมื่อไหร่หลอนโวยวายอารวาสทำร้ายร่างกายเธอเมื่อนั้น
รวมทั้งคนในครอบครัวด้วย แม่กับพี่สาวก็โดนไม่เว้นเลย
พ่อของสามีก็พยายามพูดสั่งสอนตลอดแต่ไม่เป็นผลฮะ
คือต่อหน้าพ่อมันก็จะไม่ค่อยรุนแรงเท่าไหร่
แต่ว่าถ้าอยู่กันสองคนคือเขาจะใส่เต็มที่
คุยไม่ได้แล้วคือ ถ้าเขาไม่ได้เล่นเขาจะเป็นอาการคุ้มคั่ง
ก็คือจะพานหาเรื่องทุกคนในบ้าน แต่ถ้าเขาได้เล่นก็คือเขาจะมีสติ
อาการที่เขาทำร้ายหนูคือคือเขาไม่ได้เล่น
ใช่แล้วก็หนูก็จะเจ็บตัวอยู่ประจำ
แล้วก็พ่อเขาก็ช่วยอะไรไม่ได้จนแบบเขาจึงแบบถึงที่สุด
เขาจึงไปเอาปืนมาเก็บไว้ด้วยตัวถ้าพอไหวก็ อยู่ช่วยแม่ไปก่อน
แต่ถ้าตัวหนูไม่ไหวจริงหนูก็คงต้องไป

ไม่ใช่ว่าไม่มีเสาหลักก็คือว่าแม่เขาก็ช่วยอะไรหนูมากไม่ได้
ที่หนูก็ไม่อยากให้แกเจ็บตัวด้วยเพราะเขาก็เคยตีแม่เขาเหมือนกัน
พ่อแม่เขามาช่วยหนู หนูก็ไม่อยากให้แม่เขาลำบาก
ส่วน นางเพนนีอายุห้าสิบสามเป็นภรรยาของนายสมนึกที่เสียชีวิตนะครับ
บอกว่าสามีมีอาชีพรับเหมาก่อสร้างมีลูกด้วยกันสองคนนะฮะ
คนโตเนี่ยเป็นผู้หญิงแต่ว่าพิการทางสมอง
คนเล็กเป็นผู้ชายเนี่ยก็คือคนเจ็บนี่แหละครับ
ซึ่งเมื่อวานนี้ช่วงเย็นค่ำสามีโทรมาหาแล้วก็บอก
บอกว่าเออยิงลูกชายแล้วนะไปดูลูกที่โรงพยาบาลด้วย
แล้วก็รีบตัดบทวางสายไปหลังจากนั้นไม่นานมีเพื่อนบ้านโทรมาอีกสายหนึ่ง
เพื่อนบ้านบอกว่าโรงพยาบาลไม่ต้องไปนะให้กลับมาที่บ้านเลย
เพราะว่านายสมนึกยิงตัวตาย เธอก็รีบกลับมาบ้านก่อนเลย
มาถึงก็เห็นนายสมนึกยิงตัวตายไปแล้วกระสุนเข้าที่หน้าอกข้างซ้าย
สาเหตุมันก็มาจากการที่ สามีกับลูกชายเนี่ย มีปากเสียงกันมาตลอดนะ
เพราะว่าลูกชายมีพฤติกรรมติดยาบ้าอย่างหนักชอบตบตีภรรยา
แล้วฝ่ายของพ่อก็คือสามีของเธอก็เครียดมากเรื่องนี้นะ
เพราะว่าลูกชายเนี่ยในตอนนี้เนี่ยนะที่อายุยี่สิบกว่าแล้วยี่สิบสี่เนี่ย
ติดยาบ้ามาตั้งแต่สิบห้า ตั้งแต่อายุสิบห้า ตอนนี้ยี่สิบสี่อะเก้าปีจะสิบปีแล้วอะ โอ้โห
คือภรรยาบอกว่าสามีก็เครียดมาก นี่คือลูกชายคนเดียวมีอีกคนนึงคือลูกสาวเขาพิการทางสมอง
นี่คือความหวังของครอบครัวไง ถูกต้องหัวแก้วหัวแหวน
หวังเอาไว้มากว่าเติบโตขึ้นมาเนี่ยโอ้จะฝากผีฝากไข้
เพราะอีกคนไม่สมประกอบกลายเป็นว่ามาติดยาบ้าอย่างหนัก
ตอนนี้เธอบอกว่าก็ไม่รู้จะทำยังไงขาดเสาหลักไปแล้วก็คือสามี
ส่วนลูกชายตอนนี้เจ็บสาหัสแต่ถ้ารอดมาได้ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเนี่ย
เลิกยาได้หรือเปล่ายังไม่รู้เลย
เสพ แล้วนอน นอนตื่นขึ้นมาแล้วก็จะอารวาส
เมียมือเลยตี ลากไปตี ตีเมียตีอะไรอย่างเงี้ย
แล้วพ่อเขาก็เครียด พาให้เครียดเขาไม่เห็นเลยว่าเป็นแม่หรือเป็น
เขาก็เลยเคยขับตีแม่ให้ลูกทุกอย่าง

พ่อก็ให้ แต่ห้ามทะเลาะกันห้ามตีกัน
ก็ให้ทุกอย่างถ้าทะเลาะกันตีกันจะไม่มีพ่อแล้วนะ
ในวันข้างหน้า เขาก็เคยบอกไว้อย่างนี้
เราก็คิดว่าเขาไม่ทำตัวเองทำร้ายตัวเองขนาดนี้

เนี่ยฮะพิษภัยของยาบ้านะคือไม่รู้ว่าจะทำยังไงจริงนะ
คือคือคนที่มีคนติดยาบ้าในบ้านเนี่ยบางทีเขาก็พาไปบำบัดไม่ได้
เพราะว่าไม่ยอมไปไม่รู้จะทำยังไงถึงจะไปไปบำบัดกลับมาก็ติดอีกใช่ค่ะ
แต่พวกนี้มันก็ต้องมีแหล่งซื้อ เราจะทำยังไงให้มันหมดไปเนี่ยอันนี้

ใช่ค่ะเหตุการณ์ร้ายเนี่ยมันเกิดขึ้นเริ่มต้นขึ้นจากเรื่องของยาเสพติด
หลายเรื่องมากจริงนะที่เราเล่าข่าวไปเนี่ยเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ต้นเหตุจากยาเสพติดอะนะคะ